สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ มาก สด ให้เยอะ ครับผม
หกโมงสิบห้านะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราเจอกันอีกหนึ่งวัน
เวลาเวลาดีเนอะ ถูกเวลาดีๆแต่ส่วนสัปดาห์หน้าเวลาจะดีกว่านี้
เราเริ่มเป็นหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะคุณผู้ชม
บอกคุณผู้ชมไปเลยนะหกโมงนะหกโมงนะ หลังเคารพธงชาติเจอกันแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวพอใกล้จบแล้วเดี๋ยวเราจะพูดอีก
พอตอนจบแล้วก็จะพูดอีก ว่าหกโมง ถูกต้อง
แต่ถ้าสมมุติว่าดูแล้วมันรู้สึกงงดูไม่ทันรีลันทันสุดนะฮะ
อู้ ครับผม รีรันทุกคนได้ดูเพราะอยู่กลางคืนอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ
สัปดาห์นี้ก็เป็นหกโมงสิบห้าสัปดาห์หน้าหกโมง
สัปดาห์ถัดไปเราก็ไม่รู้ว่าโผล่มากี่โมง
โมงหกโมงแล้ว หลังครบทรงชาติถึงหนึ่งทุ่มนะคะเหมือนเดิมคุณผู้ชม
อัปเดตกันสักนิดนึงค่ะสำหรับสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า
เป็นห่วงอย่างต่อเนื่อง เป็นห่วงอย่างต่อเนื่องจริงๆ
ตอนนี้ผีน้อย น่าเป็นห่วงเหมือนกันอันนี้ก็น่าเป็นห่วงมาก
กระจัดกระจายกันสุดฤทธิ์ ซึ่งตอนนี้หลังจากที่กลับมาก็เรียกว่าป่วนหนักทีเดียวนะคะ
ผีน้อยสาวหนึ่งคนกลับไทยตระเวนเที่ยวโลกโซเชียล
เขาก็แคปกันแล้วก็เอาไปลงบอกว่าพาลูกไปกินข้าว
ห้างสรรพสินค้าอะไรแบบนี้
หลายรายแห่แชร์โพสต์ของหญิงสาวรายหนึ่ง
พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความกังวล
หลังจากทราบว่าหญิงสาวรายนี้เพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้
แต่กลับใช้ชีวิตตามปกติไม่ยอมกักตัวเองสิบสี่วัน
ซ้ำยังตระเวนออกไปตามที่ชุมชน
แล้วก็ไม่แบบไปรับประทานอาหารตามห้างร้านใหญ่
แถมยังโพสต์รูปลงโซเชียลอีกต่างหาก

เข้ามาแคปภาพของหญิงสาวรายนี้นะคะ

ไปทานอาหารในห้างแห่งหนึ่งสาขาหนองฉาง
แล้วก็ยังเดินทางไปกินหมูกระทะด้วย
ที่ร้านดังของตัวอำเภอหนองฉางนะคะ
ซึ่งหญิงสาวรายนี้ยังโพสต์เฟซบุ๊กเชิงบ่น
ด้วยข้อความที่บอกว่าเบื่อมาก
อยู่แต่บ้านอากาศก็ร้อนเซ็งเว้ย
ทำให้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คพากันมากระนำ
แสดงความคิดเห็นถึงการกระทำดังกล่าวค่ะ
พร้อมกับถามหญิงสาวรายนี้ว่า
สมควรแล้วเหรอที่ทำแบบนี้

ทำไมไม่รับผิดชอบต่อสังคม
โดยหญิงสาวรายนี้เข้าไปตอบกลับบอกว่า
ตนเองนั้นได้กักตัวเองมาตั้งแต่อยู่ที่เกาหลีแล้ว
ตรวจร่างกายแล้วไม่เป็นอะไร
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยคำว่าขอโทษ
พร้อมกับลบโพสต์ต่างที่ตัวเองเดินทางไปมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย อ่าเห็นไหม
ซึ่งหลังจากที่นายอำเภอหนองฉางทราบเหตุดังกล่าวนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหนองฉางก็ได้เชิญตัวมาเลยค่ะ
เชิญตัวมาที่โรงพยาบาลน้องฉา

เบื้องต้นนะคะจากการตรวจสอบไม่มีอาการอะไร
พร้อมกับทำความเข้าใจกับครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิด
สถานที่ก็ได้รับการทำความสะอาด
ซึ่งตัวหญิงสาวเองก็ได้ป้องกันระดับหนึ่ง
โดยหญิงสาวมีแฟนอยู่ที่เกาหลีแล้วก็อาการปกติ
อันนี้เป็นเรื่องของผีน้อย
ส่วนสถานการณ์ทางฝั่งยุโรปกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ เป็นไงบ้าง รถเมล์
สำนักงานป้องกันพลเรือนของประเทศอิตาลี
เปิดเผยว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา
พบผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า

เร็วมากจริงนะสี่สิบเอ็ดรายในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
โอ้โหก้าวกระโดดนะคล้ายเกาหลีใต้เลย

หัวหน้าสำนักงานป้องกันพลเรือนอิตาลีก็กล่าวบอกว่า
ผู้เสียชีวิตที่พบใหม่มีอายุระหว่าง หกสิบหกถึงเก้าสิบเก้า ปี
โอเค ซึ่งส่วนใหญ่ ถูกต้องสภาพร่างกายเขาจะเปราะบางอยู่แล้ว สูงอายุ
แล้วก็มีปัญหาสุขภาพรับเชื้อได้ง่าย
ขณะเดียวกันยอดผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศก็เพิ่มขึ้น
เป็น สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด รายแล้ว โดย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คน
จำนวนนี้กำลังรักษาที่โรงพยาบาล
และอีกสามร้อยห้าสิบเอ็ดคนอยู่ในห้องไอซียูค่ะ
รัฐบาลอิตาลีเองก็พยายามใช้มาตรการต่าง
เพื่อรับมือการระบาดของโรคนะคุณผู้ชมค่ะ
โดยล่าสุดวันพฤหัสบดีพวกเขาเรียกร้อง
ให้ประชาชนอยู่ห่างจากกันและกันนะอย่างน้อยหนึ่งเมตร

จำกัดการเข้าบ้านพักคนชาราแล้วก็ผู้ป่วย
แล้วก็เรียกร้องให้ผู้สูงวัย
อย่าออกนอกอาคารโดยไม่จำเป็น

สถานการณ์ตอนนี้การระบาดก็ยังไม่มีท่าทีสงบนะคะ
โดยในสหราชนาจักรที่อังกฤษนะคะ
ก็รายงานการพบผู้เสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าไวรัสมรณะตัวนี้รายแรกของประเทศ
เป็นชายชาราที่เขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว
เข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะคะ

ขณะที่ผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ
ล่าสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกรายค่ะ

ก็รายงานพบผู้เสียชีวิตรายแรกเช่นกัน
ส่วนที่ฝรั่งเศสนะคะกระทรวงสาธารณสุขประกาศ
ว่ามีผู้ป่วยโควิด๑๙เสียชีวิตอีกสามราย
รวมเป็น เจ็ด รายแล้วสำหรับสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ครับ
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดราย
เป็น สี่ร้อยยี่สิบสาม รายทั่วประเทศ
พวกเขายังประกาศยกเลิกการจัดงานปารีสมาราทอนด้วย นะคะ ครับผม
ทางด้านสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า
วัดสวนดอกพระอารามหลวงวัดดังในจังหวัดเชียงใหม่
อันนี้ที่เมืองไทยเองก็ออกประกาศเหมือนกัน
ว่างดการจัดโครงการบรรพชาสามเณรค่ะ
จากการที่มีจำนวนจะจัดขึ้นนะคะ
ในวันที่ยี่สิบมีนาคมถึงสองเมษา

ของโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า

เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของเยาวชนลูกหลาน

ท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วมทำบุญอุปถัมภ์

สำหรับญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญอุปถัมภ์
โครงการบรรพชาสามเณรในปีนี้

เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยทางวัดได้งดการจัด
โครงการบรรพชาสมเนรภาคฤดูร้อน

หากท่านเจ้าภาพประสงค์จะรับปัจจัยคืน
สามารถติดต่อที่สำนักงานวัดได้ค่ะ

ทางวัดจะได้เก็บไว้เป็นกองทุนประจำ

แล้วก็บันทึกรายชื่อของญาติโยมไว้
เป็นข้อมูลในการจัดโครงการบรรพชา

ไม่ก็ที่ไหนที่จะต้องมีคนไปชุมนุมกันเยอะ

ใช่นี่ขนาดวันนี้ไปกินขนมกับคุณแม่มา

คือห้างก็คนน้อยแล้วร้านอาหารเนอะ
จากคนที่เคยเยอะแน่นร้านต้องจอง

เลยแค่เราคือ มันกระทบทุกส่วน
คือร้านนี้นะเป็นร้านเป็นร้านเค้กอะเนาะ
ต้องจองอะเพราะแน่นมากคนเยอะมากแล้วไม่เคย

ได้กินสบายกันเลยหนูเดินเข้าไป

แล้วน้องคนที่เขาเป็นคนขายอยู่ในนั้นนะ

เงียบเหงามากเขาว่าอย่างนั้นเลยทีเดียว
นะครับผมก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันนะครับ
ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนภาวนามาก

เมื่อไหร่จะมีแบบยาอะไรออกมารักษาได้
ซึ่งตอนนี้ประกาศด่วนมาเลยนะคะ
วัคซีนโควิด๑๙สำเร็จแล้ว

บริษัทด้านเทคโนโลยีชีวภาพในสหรัฐนะคะ

บอกว่าขณะนี้เขาสามารถคิดค้น
และพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิด๑๙ออกมา
ซึ่งตอนนี้ก็มีการส่งวัคซีนตัวนี้นะคะ

ซึ่งเป็นสถาบันโรคภูมิแพ้

เพื่อทำการวิจัยอย่างต่อเนื่องอีกรอบนึง
และคาดว่าจะนำมาทดลองในเดือนเมษายนนี้เป็นช่วงที่หนึ่ง

อันนี้เป็นวัคซีนต้านนะคะ

เขาว่าเขาจะส่งไปทั่วโลกนะ

ยังตั้งห้าพันบาทเนี่ย เท่าไหร่อะ แล้วไข้หวัดใหญ่เท่าไหร่
น่าจะมาหลักพัน ไข้หวัดใหญ่ก็แบบหลักพัน

ประมาณนั้น นะฮะน่าจะหลักหมื่นนะผมว่า อันนี้น่าจะหลักหมื่นใช่เพราะว่า แรกๆมัน โอ้หมื่นไม่ไหวหรอกแม่
หรือว่าคนที่แบบอยากระมัดระวังตัวพี่ว่าก็ต้องยอมอะเนาะ

สำหรับเจ้าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ
เก่งนะที่สามารถที่จะคิดได้
อย่างพี่เช้าค่ะพี่เช้ามีงานพิธีกร
เพราะตอนนี้นักร้องกระทบไปส่วนใหญ่
พี่เช้าเป็นยังไงบ้างคะ ก็สามงาน เฉพาะเดือนนี้นะใช่ครับ เฉพาะเดือนนี้ อันนี้คืออีเวนต์ข้างน

อกนะฮะก็สามงานกระทบไปก็หลายตังค์อยู่นะครับสง
ก็เรียบร้อยแล้ว เพราะเพิ่งประกาศงดไป โอ้สงการไม่ได้จัดเลยเนาะ
นะครับผมตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ปีนี้ก็ต้อง

แล้วก็ระมัดระวังตัวเป็นอย่างดี

อยู่กับบ้านแล้วก็กินเอากินเอาไม่ทำออกกำลังกาย

นรกนะเราอะนะ นะครับ
ชาวเน็ตจับลิพุทธนะฮะพิรุษดีกว่า
โม้กระบะโวยเก๋งจอดเบียดเปิดประตูไม่ได้ครับ
เก๋งโผล่โต้กลับมาจอดก่อน

คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ต้องตามข่าวนี้กันด้วย
กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์หลังจากมีการแชร์ภาพรถกระบะนี่ครับที่เห็นอยู่ นะฮะสีบอลสีบอลเทาแล้วก็รถเก๋งสี ขาวครับที่จอดติดชิดกันชนิดที่ว่ารถกระบะคันสีบอลแท้สีบอลเทาเนี่ยไม่สามารถเปิดประตูฝั่งคนขับได้ โอ้โฮ เออ
ส่วนรถเก่งก็ไม่สามารถเปิดประตูฝั่งคนนั่งข้างคนขับได้เช่นเดียวกัน

ต่อว่าอีกฝ่ายว่าทำไมถึงจอดรถแบบนี้

รถเก๋งคันสีขาวจอดแบบนี้ตนเองจะเข้าไปในรถอย่างไร

ตนเองเนี่ยนั้นเอารถมาจอดก่อน
อยากรู้เหมือนกันว่ารถกระบะคันข้างจะลงจากรถยังไงเหมือนกัน

กล้องวงจรปิดช่วยได้แล้วเป็นยังไงอะสุดท้าย สรุป
สุดท้ายแล้วไม่มีข้อสรุปฮะ

ตามสัญชาติยานพี่เมย์ว่าไงคะ?

เพราะอะไรรู้ป่ะมันจอดไม่เข้าไปชิดเท่ากับคันกระบะอา
ไม่รู้อันนี้หลังจากดูนะไม่รู้รถเมมั่วเหมือนกัน

เพราะว่ามันเหมือนกระบะมันจอดอยู่เข้าไปลึกกว่า
ถ้าอีกคันนึงถ้าคันขาวมาจอดก่อนกระบะ

ไม่รู้อันนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ขับรถแล้ว

ก็เป็นไปได้แล้วกระบะมาที่หลังก็เป็นไปได้

เดี๋ยวนะข้างกระบะฝั่งซ้ายมันโล่งไหม
แอบเห็นรูปอยู่มันโล่งกว่านั้นอะ ใช่ป่ะมันก็โล่งสองข้าง

ทำไมเขาไม่จอดให้มันเฉียงออกไปทางนู้นนิดนึงจะมาเบียด
เนี่ยเห็น ป่ะ มันก็เหลือทำไมไม่แบ่งออกไปซ้ายถูก ป่ะนี่ไง มาคือ อ่าฮะ
เห็นไหม อันที่จริงแล้วนะไม่น่าจะเสียบเข้าไปได้อะนะ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคันใดคันหนึ่งมันจอดอยู่ก่อนแล้ว
เพราะว่าที่เหลือมันน้อยมากมันเป็นการดันทุลังของคน
รถเมย์ว่าคันขาว จริงยังรู้สึกแบบนั้นอยู่

เหมือนแทรกตัวเข้าไป เหมือนแทรกตัวเข้าไปเพราะว่า

แต่ถ้าสมมุติว่า ขาวติดซ้ายขวาเลยนะ
มีผู้เห็นเหตุการณ์อยู่ที่นู่นนี่เช็คง่ายเลยนะ

ใครอุ่นกว่ากัน ค่ะใครร้อนกว่ามาทีหลังแน่นอน

ทฤษฎีนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะคะเพราะแดดเมืองไทยตอนนี้ร้อนมาก

ก็ไม่ยากก็ขึ้นฝั่งคนขับแล้วก็ถอยออกมา

เพราะฉะนั้นแล้วจอดเนี่ยมันก็ต้องมีเว้นระยะนิดนึง

แล้วออกยังไงตอนออกออกยังไงอะ
ตอนคันเก่งสีขาวน่าจะต้องดีกว่า
เพราะว่าเว้นไว้ที่ระหว่างคนออกขับถูกไหมคะคนขับ

ถ้าสมมุติกระบะจะออกก็ต้องเข้าประตูคน

ตอนมาจอดน่ะออกยังไง

ตอนมาจอด เพราะกระบะเป็นคนโวยถูกป่ะ เพราะกระบะตอนออกมาออกมาได้ก่อน ใช่ไหม เออ ใช่สิ
ก็ขาวมันจะออกยังไงมันก็ออกได้คือข้างขวาถูกไหมล่ะ

พอกระบะเขาจะมาขึ้นเขาก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นทางคนขับตรงนี้

ดันทุลังทำไมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องดันทุลัง

แม้ฉันอยากให้ไปอยู่เมืองนอกจังเลย

มันหาไม่ได้นะยิ่งกับทองคำเลยนะทุกประเทศเลยนะ
นี่ตอนออกต้องเอาเจลทาหัวรถก่อนนะฮะเนี่ย

บลึดใช่ไหม คุณแม่ เขาผม คุณแม่ บึ้ดอะไร บึ้ดอะไรคุณแม่ ผมบอกให้มัน เอ้า ก็ แก ก็แกจั่วมาอย่างเงี้ย
ออกง่ายๆหน่อย เออมันได้ลื่นๆไง ครับผมนะฮะอะตามกันต่อแล้วกันนะสำหรับโลกโซเชียลนะครับ ออกง่ายๆ มันก็บึ้ด
กระบะหรือเก่งใครมากะมาก่อนมาหลังนะฮะนะครับ

เรื่องพายุของคุณแม่ ฉันไหนฮะ ดิฉันนะ

อีบ้า วันนี้
ผมยาวด้วยนะ เยอะ ใช่ โหแล้ว

โอ้ผมยาว ต่างหงต่างหูวันนี้แหวนเหวินนะใช่เลยอะ

คนขายนมเบื้องบ้านแกเหรอแต่งขนาดนี้
สวยอะ นะครับผม เออแน่นอน นานๆก็อยากสวยสักที

เรื่องโควิดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบว่าน่ากลัวพอสมควร
เรื่องดินฟ้าอากาศก็น่ากลัวไม่แพ้กัน

ใช่ตอนนี้เนี่ยพอจะเข้าฤดูร้อนเนี่ย
พายุฤดูร้อนมันก็เกิดขึ้นอย่างทันที
ดิฉันเคยเจอนะพายุฤดูร้อนนะที่เยอรมัน
โอ้โหมันน่ากลัวจนกระทั่งแบบว่าโต๊ะ
เก้าอี้อะไรนี้นะมันปิวลอยขึ้นไปให้เราเห็นเห็น
ม้านั่งอยู่แบบว่าอยู่ที่กลางแจ้งหรือว่าอยู่ในอาคาร
ทุกอย่างเกิดขึ้นกลางแจ้ง มันเป็น ร้านอาหารที่อยู่กลางแจ้ง โอ้ โฮ
ขณะที่เรานั่งเนี่ยมันก็เริ่มมีลม

เราก็รีบวิ่งกันเพื่อจะเข้าไปอยู่ในครัว
รู้ไหมว่าเราเห็นนะแบบมันปั่นป่วนเนี่ยนะ

ไม่รู้มันเป็น มันเป็นกลางคืนเราไม่รู้ มันมาเป็น แนวไหน อา ครับผม มองไม่เห็น
แต่รู้แต่ว่าโต๊ะเก้าอี้เนี่ยนะ
แก้วจานชามนั้นมันลอยขึ้นไปอย่างนี้แล้ว
แล้วกระแทกกับตึกกับ ฝาอะไรอย่างนี้

น่ากลัวมากนะเห็นกับตาเลยแล้วอยู่นะตรงนั้นพอดี
บ้านเราก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ
มีการโพสต์ภาพนะเกิดขึ้นนะ
ปรากฏพายุงวงช้างคุณดูสิตอนนี้เนี่ย
ลักษณะพายุงวงช้างมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ
ขึ้นบริเวณกลางทุ่งนาเลยอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
เกิดที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
อยู่แถวบ้านหนองพลึกนะคะ

ว่าเหตุการณ์อันนี้ก็เลยใช้โทรศัพท์เนี่ยนะคะ

ขณะที่เกิดปรากฏการณ์พายุงวงช้าง
พุ่งขึ้นกลางทุ่งนาแบบนี้นะ
เหมือนกับว่ากำลังจะดูดฝุ่นเนี่ย

เป็นเราเราก็ตกใจนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเพราะบ้านเรามันไม่ค่อยจะมีนะในลักษณะแบบนี้เอ่อ พายุงวงงวงช้างเนี่ยถือเป็น อือฮึใช่
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะจากลมที่มันพัดวนบิดเป็นเกลียว
โดยมีลมแรงพัดเข้ามาบริเวณศูนย์กลางเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่แตกต่างไปจากฐาน
ดังนั้นก็ทำให้แกนเนี่ยเอียงหรือบิดเบี้ยวแล้วก็หลุดออกจากกันก่อนที่จะสลายตัวไป
โดยที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีสภาพอากาศที่มันแปรปรวน
ร้อนจัดเนี่ยไปปะทะกับมวลอากาศที่มันเย็นมันก็เกิดขึ้นเลยทันที ครับผม
ก็เลยเตือนนะคะว่าฝนเนี่ยจะถล่มถึง สี่สิบสอง จังหวัดด้วยกันเลยทีเดียว โอ้โห
หลังที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ประเทศไทยเนี่ยนะคะตอนบนเนี่ยยังมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ
โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
แล้วก็ยังมีลูกเห็บตกอีกด้วย
บางพื้นที่นะคะรวมถึงมีฟ้าร้องเกิดขึ้นเนี่ย
ในภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
ก็ขอให้ประชาชนนะคะที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน
ระวังอันตรายจากฝนฟ้าขนอง
แล้วก็ลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้น
โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
อยู่ในต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง
หรือว่าป้ายโฆษณาที่มันดูแล้วมันไม่แข็งแรง
มันโอนไอเอ็นมาอย่างนี้ต้องระวัง
พวกเกษตรกรก็เช่นกันนะคะเตรียมตัวป้องกัน
แล้วก็ระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้น
ทางผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยกันแล้วกัน

ซึ่งจะมีฝนตกอย่างทีเดียว

พอเริ่มที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
พอพอพอแรงแรงความร้อนเนี่ยมันเข้ามาใช่ไหมครับผม
มันก็ไปปะทะกับอากาศที่มันตอนหยุด

เป็นพายุดูร้อน เป็นพายุ
ฉันก็เคยเจอลูกเห็บตกนะที่เชียงราย

เหรอใช่น้ำมันแบบว่ามันตกมาแล้วแบบว่า
คาพังทะลุวินาสันตโล

ดวงใหญ่เบอร์เล่งเลยตกใจมากเลยอะ
ทำไมที่เมืองฝรั่งมันมีของประหลาดแปลกมาให้เราเห็นนะ

ก็นั่งรถไปอย่างเงี้ยก็มองไปเนี่ยดูวิว
เหมือนแบบว่าหนังแบบว่าหนังวิทยาศาสตร์อะเป็นดวงกลมๆเลยแล้วมัน โอ้ ลูกไฟอย่างงี้เหรอ

บ้างไฟมีที่ที่บ้านนิวยอร์กมึงมีนะบ้างไฟมึงมีนะที่บ้านนิวยอร์ก
แล้วเวลาไปกับดรเจออะไรแบบโรแมนติกอย่างนี้ไหมคะ
มันไม่โรแมนติก อันนี้มันไม่โรแมนติก
นี่ใช่ไหมกับดรอยู่เมืองไทยมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้
มันมีแต่ลมเอื่อย มีดาวเคาะไหมดาวเคาะ
ไม่มี ไม่มีดาวเคราะห์มีดาวเจาะอย่างเงี้ย
นะครับ พอค่ะ พอใจไหม โอเค
เอาไปคุณผู้ชมเบรกแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้ามีเด็กสองขวบหายตัวไป
หลังจากที่จุดทูปบอกเจ้าที่เดินออกมาเองเลย
จากล้าวเป็ดฮะเขาบอกว่าคนไปหาแล้วด้วยครั้งแรกไม่เจอ
อยู่ดีจุดทูปปุ๊บออกมาจากเล้าเป็ดจ้า
ไงคุณผู้ชม ครับแอบไปเล่นอยู่ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ครับผมกลับมายืนต่อฮะ เป็นเรื่องประหลาดครับสุดเหลือเชื่อครับ
เด็กสองขวบหายตัวครับคุณผู้ชมหลังจากจุดธูปบอกเจ้าที่
จู่เด็กก็เดินออกมาจากล้าวเป็ดจุดที่คนเนี่ยไปดูแล้วด้วยนะครับ
ช่วงบ่ายวานนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองชนบุรีครับ
ได้รับแจ้งจากนางสาวมีนานะครับอยู่ห้องพักแห่งหนึ่งในหมู่
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยคือ
บริเวณใกล้เคียงหอพักนะครับผมพบเป็นป่ารกร้างแล้วก็มีบ่อน้ำ
แล้วก็มีเล้าเป็ดเล้าไก่ห่างจากบ้านประมาณสามเมตรจึงใช้เวลาเดินหากว่าหนึ่งชั่วโมงฮะนี่ฮะไม่พบครับ ต่อมาชาวบ้านคนหนึ่งก็ได้จุดธูปหนึ่งดอกแล้วก็กราบไหว้บอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้พบเด็กตามความเชื่อว่าป่าแถวนี้เนี่ยมีเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่นะครับแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยปกปักรักษาอยู่แล้วก็ต้องเหลือเชื่อครับคุณผู้ชมเพราะหลังจากจุดธูปไปประมาณสิบนาทีฮะน้องโป้ครับเดินออก
ที่อยู่ข้างบ้าน ท่ามกลางความงุนงงของทุกคนครับและเล้าเป็ดนั้นเนี่ยก็มีขนาดเล็กด้วยแล้วก็มีคนกว่าสิบคนเนี่ยก็เดินเข้าไปเดินเข้าออกไปดูมาเรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่เห็นเด็กฮะนี่ฮะอยู่ดีโผล่มาเฉยครับ นะฮะ เหรอ ดูดิแม่ดู นี่คือเรื่องเหลือเชื่อนะ ครับผมนะฮะไม่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับเพราะว่าจุดธูปปุ๊บน้องโป้ก็ออกมาปั๊บเลยอ๋อ
ไม่แล้วก็คือเล้าเป็ดมันก็ไม่ได้อยู่ในป่าอะไรไม่ใช่เห รอ มันก็อยู่แค่ตรงนี้ เองเนี่ยเล้าเป็ดอยู่ตรงข้างหน้าบ้าน นี่เอง นี่เองใกล้ๆคนก็เข้าไปดู แล้วก็ มันก็คงจะไปเล่นติดอยู่ในนั้นน่ะ นั่นแหละนึกออกไหมนั่นน่ะ อย่างนั้นแหละก็ แค่นั้นแหละ อืมอะมีมีมีมีเมาส์เมาส์ให้เราฟังด้วย มาเลย นะฮะอืมครับผมอ่าฮะอืม ใช่อาจจะไม่เห็นอะไรอย่างนี้เนาะ มีเสียงไหมฮะ
ธูปขอ เบิกเบิกทางให้ให้เห็นอะไรเงี้ย แล้วจุดใดก็ อ่าจุดธูปเบิกเบิกเออเบิก โดนจิตโดนใจอะ
ดินออกมา อ่าสักพักเด็กก็เดินออกมา แม่เขาก็ตกใจ ก็ยินดีกับครอบ

นะฮะจะมากี่โมงก็รออยู่ที่ป้ายนะจ๊ะ

รอรถเมย์ ครับผมสวัสดีบุ๊กโกะด้วยนะ คุณผู้ชมไม่ได้ส่ง

อืม แสดงว่าพี่สวยนะเนี่ย

โกะมันมีขนตรงนี้ได้ไงวะตรงคา

บุโกะมีขนตรงคางนานแล้วเหรอ

พังพร

เอ้า ไปอีกเรื่องคุณผู้ชมค่ะ
ธนาคารโลกก็เผยข้อมูลในช่วงปี สองพันห้า
ว่าคนไทยจนลงเกือบสองล้านคน
กระจายอยู่ในหกสิบเอ็ดจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
รายงานฉบับล่าสุดของธนาคารโลกก็ได้วิเคราะห์ความยากจน
และแนวโน้มความเหลื่อมล้ำของประเทศไทย
สถิติอย่างเป็นทางการของทางภาครัฐ
พบว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จ
ในการลดความยากจนตลอดช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา
จากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะที่มีสัดส่วน คนที่ยากจนเนี่ย
มากกว่าร้อยละหกสิบแปดเป็นต่ำกว่าร้อยละสิบในปีสองพันห้าร้อย
แต่ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่ ปีนั้นนะคะ
อัตราความยากจนของประเทศไทยเพิ่มขึ้น
จำนวนประชาชนที่อยู่ในภาวะยากจน
เพิ่มขึ้นจาก สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น คนเป็นมากกว่า หกล้านเจ็ด

กระจายตัวอยู่ทั่วภูมิภาคใน หกสิบเอ็ด จังหวัด
จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งในช่วงเวลานี้จำนวนประชากรที่ยากจน
ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เพิ่มขึ้นกว่าห้าแสนคนในแต่ละภาค
ในขณะที่อัตราความยากจนในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะสูงที่สุดเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อย
รายงานฉบับนี้ก็วิเคราะห์ว่าความยากจนที่เพิ่มขึ้นเร็วนี้นั้น
เกิดขึ้นพร้อมกับความท้าทายทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นใหม่
รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจไทย ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ครับ
เศรษฐกิจไทยมีอัตราการเติบโตต่ำกว่าประเทศกำลังพัฒนาที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อื่นๆ
ภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก
มีอัตราการเติบโตต่ำที่สุดในภูมิภาคนี้
ซึ่งในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อย
จากนี้เนี่ยภาวะภัยแรงก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกร
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยากจนที่สุดอยู่แล้วด้วย
คือรวมกันหลาย ๆ อย่าง แสดงว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนี้ก็ หก ปี ฮะ

แล้วก็มีแต่เพิ่มคนจนเพิ่มมากขึ้น
กลายเป็นแบบนั้นเศรษฐกิจก็ โอ้
แต่เรื่องน่าหนักใจทั้งนั้นเลย
ตั้งแต่ มกราคมที่ผ่านมาถูก ทั้งภัยธรรมชาติแบบว่าไวรัส
ทั้งเศรษฐกิจแล้วไม่อะไรอีกล่ะ
จะมีอะไรมาอีกไหม จริงมันต้องแก้มันมันต้องมีการแก้ปัญหาไง

ตรงนี้ เนี่ยเราทำไมไม่เอาแบบว่า
มันมีมานานแล้วเนอะ ไม่ยอมไม่ยอมใช้ไง ใช่ครับ
ทุกคนก็ไปหลงกับวัตถุหมดทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้
นี่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีบ้างดีกว่าไหม
ดีครับพี่ม้า จะไม่โศกไม่เศร้าแล้ว
แต่มันก็ยังเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโควิดสิบเก้าอยู่เหมือนเดิมนะ
แต่เพียงแต่ว่ามันก็มีการพยายามรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับไวรัสตัวนี้เนี่ย
ที่แพร่ระบาดอยู่ในอังกฤษ
โรงเรียนประถมศึกษาวิทยาลัยไบรตันนะคะในเมืองไบรตันชายฝั่งตอนใต้เนี่ย
เขาเล็งเห็นการทักทายตามธรรมเนียมถูก
ตามธรรมเนียมของตะวันตกเนี่ยเขาก็จะมีการ shake hand จับมือ
หรือว่าหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวาอะไรอย่างนี้ในแต่งต้น
อันนี้มันเป็นการเสี่ยงต่อเด็กนักเรียนเหมือนกันนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันโดยเฉพาะเด็กมันสัมผัสเชื้อไวรัสกันได้นะ
เลยได้ไอเดียใหม่ให้กับพวกชาวเด็กนักเรียนนะฮะ
ก็มีพวกชาวไทยรุ่นพี่เนี่ยนะจากโรงเรียนมัธยมศึกษาในเครือนี้แหละ
สอนนักเรียนรุ่นน้องให้รู้จักวัฒนธรรมในการทักทาย
นั่นก็คือการไหว้ คุณดูสิ แบบไทย โอ้ดีน่ารักเลย นะครับผม น่ารักดี

มีแต่ว่ามือของเราเท่านั้นที่ประกบนะ ด้านซ้ายกับด้านขวามาเจอกัน
จบละแค่นั้นเอง ก็เป็นการ แสดงถึงความเคารพครับอือฮึ อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยแน่นอน
ในช่วงของโรคระบาดของโควิดที่ยังวิกฤตอยู่นี่แหละค่ะ

เราเคยเด็กมาทักทายผู้ที่แวะมาเยี่ยมโรงเรียนด้วยการจับมือ

แล้วก็แนะนำตัวอย่างที่เป็นทางการเนี่ยนะ

แล้วก็ยิ้มแย้มเพิ่มความประทับใจ
แต่เราไม่ต้องการที่จะให้ความรู้สึก
แล้วก็บรรยากาศอบอุ่นในการต้อนรับเนี่ยมันหายไป
เราก็เลยขอให้นักเรียนชาวไทยสามคน
ช่วยอธิบายถึงการไหว้แบบไทย
ซึ่งโรงเรียนจะจัดให้เป็นต้นแบบการทักทายในอนาคต
เพื่อที่จะเป็นส่วนรวมนะคะ
ในการเขาเรียกว่าชะลอการแพร่ระบาดของไวรัส

ในที่สุดนะ นะการเคารพแบบนี้ของเราก็ชนะเลิศไปเลย
ครับผม นายวีคเนี่ยเขายังหวังนะคะว่านโยบายใหม่อันนี้
จะช่วยในเรื่องของการป้องกันผู้สูงอายุด้วย
ว่ากลุ่มเสี่ยงต่อเชื้อโควิด สิบเก้า นี่ แหละค่ะ นะฮะ โควิดครับ ผม
ใครแวะเวียนไปโรงเรียนนี้คุณก็จะเห็นนะ

ถือเป็นเรื่องดีน่ารักดีนะครับผม
การไหว้ของเราก็จะได้เป็นที่แพร่หลายไปทั่วโลก

ก็ส่งมาอย่างนี้คุณดูสินางนพมาศปีนี้

นางสงกรานไม่ใช่ขอโทษนางสงกรานปีนี้ดูสิ

ขี่ ขี่ค้างคาวใส่แมส

อีกข้างก็เป็นที่วัดอุณหภูมิไข้ ครับผม

นางสงการปีนี้ชื่อนางโคโรนาเทวี
ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกอู่ฮั่น
คุณพระพระพักทรงแมส
ภักษาหารแอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
พระหัดถือทรงถือเจลล้างมือ
พระพักตร์ซ้ายถือประหลอดวัดไข้

โอ๊ยคุณพระยังสนุกกันได้

หลุดมาพระเอกกอโชว์ของ

อะไรคุณแม่ยังไม่รู้เลยว่ากร

ยังไม่ได้เล่าเลยไม่ใช่เหรอ
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเฉลยฮะ
พี่ม้าจัดหน่อยครับวันนี้ ครับ ผม โอ้โหเก้งกวางบางชะนีตาลูกวาวเล ยจะบอกให้
พอเห็น โชเปาจุงเปาจุง โอเค นี่หลุดออกมานะ ฟูรามาฟูรามา ครับผม
คุณเอ้ ยเห็นแล้วฟินแซ่บเวอร์กันไปหมดเลยทีเดียวอาจจะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือหนุ่มคนนี้เลยนะคะอะฮะอา
รูปร่างดีมากน้องก๊อฟอนุวัฒน์ อ่านี่ที่ช่วงหลังเนี่ยนะคะ ก็บ้าพลังฟิตกันแบบสุด ครับผม
โอ้รูปร่างโอ้ เห็นป่ะ นี่ฮะ พี่ม้าเห็นนี่เก่งกิเดสกาเลย
เกรงเลยเกรงเลย ไม่ชอบไม่ชอบคนรูปร่าง ก็แน่นอนเพราะ
เพราะทุกวันนี้คนปัจจุบันไม่ได้หุ่นแบบนี้ไง มันคนละเรื่องนะแก
คนละเรื่องแล้วแก ถ้าบอกแล้วเขาจะโกรธ
ถ้าบอกว่าอุ้ยเห็นหุ่นหนูเนี่ยแซ่บเนี่ยผู้ชายของพี่ม้าจะโกรธ อ๋อเหรอ
เพราะพี่ม้าเขาชอบแบบแบบปุยนุ่นหน่อย อ๋อหนุนหนาหนานุ่มนะ
กอดอุ่นนะ แต่งตัวไม่ดี แต่งตัวแล้วมันดูไม่
ก็มีการแบบถ่ายรูปจัดเต็มกันมาเลยนะคะผู้จัดการส่วนตัวก็เลยต้องอัพรูป
ก๊อปลงให้ให้เห็นเป็นอาหารตากันไปเลยทีเดียวอาหารใจด้วย

โหดูไขมันไม่มีเลย จริงแล้วว่าเป็น เออไม่แน่จริงนี่หว่า

ไอจี เขาปิด ไว้แล้ว เขา ปิดไว้แล้ว

นะฮะผู้จัดการถ่ายไหม
เรียบร้อยแล้วพี่เมย์เล่นละครด้วยกัน
จริงๆก๊อฟก็เป็นคน น่ารักตลก

แต่เขาก็จะมีมุมอย่างนี้เขาชอบ

อะไรของเขาแบบแบบอะไรของเขาอะอืม

พูด ไม่ต้องสงสัยเขาพูดของเขาเองตลอดนะฮะ อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ เออใช่

เขาบอกว่าถามจริง
เขาจะดูกันไม่รู้เหรอว่าเป็นใคร

ใครจะไปรู้ว่าเป็นคนแบบนี้

เนี่ยท่าเขาเนี่ยอยู่ในกองเขาก็เล่นอย่างนี้

หมายถึงเขาเปิดเหรอหมายถึงเขาดึงกางเกงออกมา

หมายถึงว่าเขาดึงกางเกงออกมาอย่างนี้ใช่ป่ะ

แต่ไม่รู้ว่าถ้าเอาปลาดาวออกนี่จะยาวหรือเปล่านะฮะ
นะครับผมหมายถึงว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะฮะตรงนี้

เวลาเขาคุยเขาชอบพูดเรื่องของเขาไอ้นี่มาก

น้องก๊อฟเหรอน้องก๊อฟก็ถือว่าถือว่าโอเคนะ นานหรือยัง
ไม่ใช่น้องใหม่ ตั้งแต่อยู่ช่องเจ็ด แล้วตอนนี้เป็น ไม่ใหม่นะ ช่องเจ็ด
คุณแม่เห็นเขามืดหรือเปล่านี่รูปนี้มืด
ไม่มันมีรูปสว่างเมื่อกี้นี้
เอารูปสว่างมา เขาเล่นละครหลายเรื่อง

เมื่อก่อนเขาบอกหน้าคล้ายวีรภาพอะไรอย่างงี้ อ่า

หมายถึงว่าตอนแบบวีผอมอะไรอย่างนี้
ใช่เขาบอกเป็นวีรภาพสองช่องเจ็ดเขาบอกกัน
จริงเหรอว่าวีเขาเป็นแบบผู้ชายมากเลยแมน

อางนิด อ๋อไม่ไม่คนนี้เขาไม่สำอาง

นี่ต้องหารถเมย์นี่เป็นไงแม่หล่อไหมหล่อไหม
แม่ติดตามละครหนูด้วยนะเนื้อใน น้องเล่นกับเขาอยู่ หนูเล่นกับเขาอยู่ เนื้อใน อ๋อนี่หน้าชัดๆ นะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกก๊อฟให้วันพุธนี้เจอกัน ถ่ายละคร ใช่ ครับผม เนื้อในนะ ของพี่เนื้อหนัง ใส่

ร้านน้ำนิดเดียว ครับผม

เดือดจัดครับคุณผู้ชมเจอคนคอมเมนต์

สวนกลับกูจับมึงแน่

ทำเอาคุณแม่คนสวยน้องเมย์เฟื่องอารมณ์ถึงกับทนไม่ไหวครับ
หลังลงรูปน่ารักๆของลูกสาวน้องมายูใน ไอ จีหน้าแปลก
แต่กลับเจอคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด่าน้องอย่างหยาบคายครับ
นี่ฮะดูครับเราเบลอไว้
เป็นคำที่ไม่สุภาพมากๆเลยทีเดียว จึงได้ตอบกลับไปอย่างเดือดว่ากูจับมึงแน่ระวังตัวนี่ ครับ ซึ่งแฟนๆก็ได้เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวต่างก็ไม่พอใจเช่นกันอืม
เข้ามาร่วมตอบโต้กันเพียบ
บ้างก็ด่ากลับบ้างก็สนับสนุนให้เมย์เนี่ยเอาเรื่องเลย

เวลาไปเขียนอะไรแบบนี้เขาก็แบบเนอะ

ก็มีสองอย่างคือ จัดหนักไปเลยกับ หายไปเลย

อืมนะฮะคนพวกนี้ก็จะได้หายไป

เป็นงานแต่งวีเจจ๋ากับคุณตุ๊ธนานัน
รยากาศก็เรียกว่าอบอุ่นแล้วก็โรแมนติกมากๆถือว่าเป็นวันดีๆค่ะ ครับผม
วีเจจ๋าแล้วก็คุณตุ๊ธนา นันท์ก็ เข้า ประตู วิวาห์คุณแม่ ใช่ บรรยากาศเรียกว่าเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความรักนะคะ อู้ทำไมเงียบๆ ก็แต่งเลยเนาะเออแต่ เงียบๆปั๊บแต่งเลยนะ
แล้วก็มีครอบครัวของทั้งสองฝั่งรวมไปถึงเพื่อนสนิทที่ร่วมเป็นสักขีพยานในความรักครั้งนี้
ไม่ว่าจะเป็นคุณกระแตสุภักษร
คุณเมพิชชนาธิ์คุณพิตต้านพัทรุงวุ้นเส้นคุณวุ้นเส้น
คุณหนิงปณิตาคุณจิ๊บปกฉัดแล้วก็อีกมากมายก็ไปร่วมแสดงความยินดีกัน

นะครับผม

ตรงนี้ก็เห็นเป็นไปกันเยอะนะพี่ในวงการ

น่าจะไปดิเป็นเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนไปกันหลายคน

ครู่เดียวครับ มาค่ะ ครับผมมาเป็นเรื่องราวของน้องแจ็คแฟนฉันกันบ้างนะฮะ
เตือนกดเจลล้างมือข้างนอกคุณผู้ชมต้องดูดีๆนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเบาหวานขึ้นมือฮะนะครับเดี๋ยวมีภาพมาให้เห็นฮะ
แม้ว่าสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้านะครับกำลังระบาดหนักอยู่ในขณะนี้
ทำให้หลายคนเกิดอาการเครียดและไม่สบายใจแต่ท่ามกลางความหวั่นวิตกเนี่ย
ก็มีเรื่องเล็กที่ทำให้ยิ้มออกอยู่บ้างครับอย่างน้องแจ็คแฟนฉัน
ได้โพสต์ภาพขวดปั๊มที่มีลักษณะคล้ายขวดเจลแอลกอฮอล์นี่ครับ เฮ้ย
นะฮะสำหรับล้างมือแต่ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย
จะพบเขาเขียนข้างขวดว่าเป็นขวดน้ำเชื่อมครับ เป็นไซรัปใช่ไหม
ใช่แล้วซึ่งเป็นการเขียนแคปชั่นเตือนว่าดูกันดีนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงแฮชแท็กเดี๋ยวเบาหวานขึ้นมือแฮชแท็กไม่ใช่เจออะไรก็กด
ทำเอาแฟนๆรีบเข้าไปถามหนุ่มแจ็คว่า

หนุ่มแจ็คเนี่ยเข้าใจหามุมขำมาให้หัวเราะอีกด้วย
ถ้าไม่เตือนต้องเผลอกดไปแล้วแน่

มือ เหนียวแน่ แก ถ้าไม่ได้สนใจว่า วางอยู่ในโซนกาแฟคงกด

เพราะตอนนี้เห็นที่ไหนก็กดไม่ได้แทบไม่ได้ดูเลย
ขึ้นมือเอาง่ายครับผมตรงนี้
โถโถ โถ อ้าว มา นะฮะ เอ อดูสิ
อีกหนึ่งสาวคุณใบเตยตอนนี้ก็เรียกว่า
เดือนกันแล้วนะคะอุ้มท้องมา

สำหรับว่าที่คุณแม่คนใหม่คุณใบเตยอาสยาม
พร้อมกับลุคที่แบบว่าดูไม่คุ้นตาเท่าไหร่

เพราะว่ามาชุดกระโปรงสีชมพูเลย

สไตล์การแต่งตัวเปลี่ยนไปมากจริง

ที่ไม่สามารถแต่งเซ็กซี่ได้สวยเหมือนเมื่อก่อน
นี้เนี่ยเจ้าตัวยังได้บอกใบ้อีกบอกว่า

สุดผู้หญิงหรือผู้ชายพี่ว่า ผู้หญิงสิ ผู้หญิง

รู้สึกไม่ชินอย่างแรงกับการใส่ชุดเรียบร้อยขณะนี้
มีแต่คนบอกว่าท้องโตไวมาก
ก็เราก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นท้องแรก
แต่ก็คือเป็นส่วนที่โตไวที่สุด

งานงานแบบนี้ไม่ใช่ใบเตยเลย
เพราะว่าทุกวันนี้ไม่อยากจะออกงานเพราะว่ามันไม่ได้เซ็กซี่

คุณใบเตยบอก คุณหมออนุญาตให้ใส่ส้นสูงใช่ไหมครับผม

สามารถทำอะไรได้หมดแต่แค่ระวัง
ทำให้ซอฟต์กว่าเดิมอย่าโลดโผนแค่นั้นแหละ อะฮะ
ใช่ครับ คนรอบตัวทักไหมว่าเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เพราะเราท้องเปลี่ยนทุกอย่างค่ะ
บอกว่ารูปในไอจีดูหวานขึ้น
ไม่หรอกประเด็นคือเซ็กซี่ไม่ได้
แล้วก็ใส่ชุดสไตล์เราเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้มันขัดใจมาก
แต่ก็รู้สึกว่าคงได้เปลี่ยนแนว

แต่เราก็โอเคบอกว่าตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าคาดหวังเยอะ
แต่ว่าตัวเขาก็คาดหวังไปเยอะแล้ว
ก็รอทายเพศค่ะหลายคนทายถูก
เห็นคุณแม่สดใสนะไม่อะไรเลย
ถ้าผู้หญิงพี่แมนเขาจะให้ชื่อน้องเวทมนต์ไง ต้องมนตรา อ๋อเหรอ

ชื่อผู้ชายชื่อแต่จะชื่อน้องนักรบมั้งคะ

แต่ก็น่ารักดีสวยดีนะครับผมตรงนี้นะฮะ

ความสุขกับวันหยุดสัปดาห์หน้าเป็นยังไงบอกเวลา
มาหลังเคารพทงชาตินะคุณผู้ชมค่ะ
วันจันทร์หลังเคารพธงชาติ เจอกับเราแน่นอน ถูกต้อง เหมือนเดิม ใช่แล้ว วันนี้ไป
ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ